ครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้า
ในการตรวจสอบพื้นที่บ้านของในไอซ์นะฮะไอซ์หีบเหล็กนะครับ
อย่างที่ติดตามข่าวกันมาทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ว่าชิ้นส่วนกระดูกเหล่านี้ที่พบในบ่อน้ำในบ้านของในไอซ์
ซึ่งอยู่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะ
ว่าเป็นโครงกระดูกของเพศหญิงหรือเพศชาย
กี่ศพกันแน่ สามร้อยกว่าชิ้นที่เจอในบ่อน้ำอะค่ะ ใช่
ถูกต้องงมหาไปสองวัน ใช่ค่ะ
อันนี้แค่สองวันนะวันแรกยี่สิบแปดชิ้นวันที่สอง สองร้อยแปดสิบแปดชิ้นนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลังรอผลการตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนกระดูกเหล่านี้นะครับ
โครงกระดูกนี้จะมีแค่คนคนเดียวหรือมากกว่านั้น
จะมีกี่คนผู้ชายผู้หญิงยังต้องรอผลการยืนยันนะครับ
แต่ว่าตัวในไอซ์เจ้าของบ้านนะครับตอนนี้ถูกควบคุมตัวไว้แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีแล้วก็ฝากขังที่ศาลเอาไว้คัดค้านการประกันตัวนะครับ
ข้อหาด้วยกันคือมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มียาเสพติดไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็เรื่องของการลักลอบฝังซ่อนเร้นอำพลางศพ
ซึ่งเป็นศพของน้องกุ๊กกิ๊กหญิงสาววัยยี่สิบสองปีนะฮะ
เมื่อ น้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยไปพบว่าถูกฝังไว้ในพื้นที่บ้าน
ในไอซ์ในไอซ์จะมีส่วนในการ ฆาตกรรมไม่ฆาตกรรมอย่างไรตามที่พยานให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ย

ก็ต้องถูกแจ้งข้อหารักลอบฝังซ่อนเร้นอำพลางศพไว้ก่อนนะครับ

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ได้ไปตรวจสอบประวัติของในไอซ์ย้อนหลังในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ก่อนที่ในไอซ์จะถูกคุมขังในเรือนจำว่าเคยไปก่อเหตุอื่นอีกหรือไม่
แล้วก็จะสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่สำคัญคือตอนนี้กำลังติดตามตัวอดีตแฟนสาวของในไอซ์
คบหากันนานพอสมควรหลายปี
นี่ฮะที่ชื่อว่าจันทร์
ในไอซ์เองก็แจ้งความจับหญิงสาวคนนี้เอาไว้
เพราะบอกว่าพอเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันคบหากันอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ

หญิงสาวคนนี้ยอมเขาทุกอย่างเขาจะเสพยาเสพติด
จะพาผู้หญิงมากี่คนอะไรยังไงก็ได้
แต่สุดท้ายแล้วเธอแอบยักยอกเงินไปขโมยเงินไป
ทั้งที่ผู้หญิงคนนี้ก็ไปเยี่ยมในไอซ์ตลอดนะคะ
ตอนที่ในไอซ์ติดคุกก่อนหน้านี้
คดียาเสพติด คดีหน่วงเหนียวกักขังอะไรแบบเนี้ยครับ
แล้วยังเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อสินค้าอีก
หมดเงินเป็นล้าน เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอเพชรเกษมนั่นแหละ ใช่ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่หายตัวไปจากบ้านในไอซ์เนี่ย
ก็คงจะหนีคดีที่ในไอซ์แจ้งความเอาไว้
ค่ะหรือว่าหายไปไหนก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้ตำรวจต้องการตัวเธอเหลือเกิน
เพราะเชื่อว่าเธอต้องรู้หมดว่าไอซ์ทำอะไรไว้บ้างในบ้านหลังนี้
เนื้อที่ยี่สิบไร่สระน้ำอีกสองไร่
นะครับเพราะคนก็กลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับเธอหรือเปล่า

ก็รู้กันแค่ว่ามีบ้านอยู่พระประแดงแค่นั้นเองนะครับ
ส่วนนี้ครับทุกผู้ชมครับ น้ำในบ่อเนี่ย
บ่อรูปตัวแอลสองไร่นะครับที่งมไปสองวันแต่ยังไม่ทุกพื้นที่

ตกลงเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะต้องพิจารณาในการสูบน้ำออกจากบ่อนะครับ
เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาเพิ่มเติมในบ่อ
เดี๋ยวขอประชุมหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อน

จะต้องสูบแบบไหนอะไรยังไง

สูบมาแล้ว น้ำจะไปไหนจะเอาไปไว้ที่ไหน

มันก็ต้องมีทั้งเรื่องของ

ถ้าต้องคลี่คลายคดีเพียงแต่ว่าวิธีการเนี่ย
อันนี้ต้องคุยกันให้รอบครอบก่อน
วันนี้ก็ไปเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยมาร่วม
หารือร่วมกันนะก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้เร็วที่สุดเราก็พิจารณาอยู่ว่า ดีไหมสูบน้ำดีไหม
เพื่อความชัดเจนนะฮะ อะไรนะ อ๋อไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้นั้นไอ้นั้น
ไม่ไม่ใช่ปัจจัยนะ สามารถทำได้แน่นอนนะครับ
ว่าคิดว่าเป็นวิธีที่ดีสุดเราก็จะทำนะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็น อืมเพราะถ้าจะสูบน้ำ

จะไปกระทบไปดูดไปดึงอะไรออกมาหรือเปล่า

เพื่อท่านจะมีบ่อน้ำเยอะสระใหญ่อยู่ที่บ้าน

หรือว่าสูบแล้วขนไปไหนอะไรยังไงกัน
แต่นี่พื้นที่รอบก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรไปหมดแล้วไงค่ะ
แต่บ้านเขาก็เนื้อที่ยี่สิบไร่นี่ใช่ไหม แต่บึงก็ตั้งสองไร่นะน้ำลึกด้วยนะลึกสุดสี่เมตรนะ อาจจะมีที่พัก ไปทิ้งตรงอื่นอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชตอนนี้กำลังสกัด ดี เอ็น เอ
ชิ้นส่วนกระดูกที่พบที่งมได้จากบ่อน้ำของบ้านในไอซ์นะครับ
เพื่อตรวจว่าเป็นกี่คนแล้วก็คัดแยกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ตอนนี้ต้องคัดแยกก่อนว่าที่งมขึ้นมาได้เนี่ยชิ้นไหนแตกหักอะไรหรือไม่
ดูแล้วเยอะคือสามร้อยสิบหกชิ้นแต่อาจจะเป็นคนไม่กี่คนหรือคนเดียวก็ได้
แต่ว่าแตกหักก็เป็นได้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือ
ที่เขามาแจ้งเรื่องลูกหลานของเขาหายเอาไว้
คือตำรวจบอกว่าแจ้งไว้ตั้งแต่สิบมกราคมแล้วนะฮะ
ไอซ์ถูกจับเก้ามกราคมแล้วพบว่ามีหญิงสาวถูกฝังดินในบ้านใช่ไหม
ตำรวจบอกว่าวันที่สิบมกราคม ญาติของเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้มาแจ้งความเลย
เพราะเขาสงสัยว่าเอ๊ะที่น้องเขาหายไปเนี่ยเด็กหญิงคนนี้หายไปเนี่ยหายไปแถวบ้านในไอซ์เนี่ย
พอรู้ข่าวว่าในไอซ์ถูกจับแล้วมันมีคดีลักษณะแบบนี้แบบนี้
หรือว่าจะถูกอะไรยังไงหรือเปล่า
สงสัยอยู่นานแล้วว่าหายไปไหนแต่พอยิ่งมีข่าวยิ่งโอ้โหไม่ได้แล้ว

ญาติบอกว่าเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้บ้านอยู่แถวตลิ่งชัน
ตอนนั้นเนี่ยที่น้องเขาหายไปเนี่ยก็หลายปีมาแล้วสูงประมาณ๑๕๐เซนติเมตรน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัม
รูปร่างผอมผมยาวประบ่าผิวสองสี ตำรวจได้ภาพของเด็กหญิงคนนี้แล้ว ค่ะ
แต่ว่าระยะเวลาของการหายไปก็ค่อนข้างจะหลายปีนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
จากเจ้าหน้าที่อาสาของทางกระตันยูอะค่ะที่เขาไปช่วยงมไปช่วยหาในบ่อน้ำนี้นะคะ
นายสุพมิตรสาลีค่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจากประสบการณ์แล้วนะที่ไปช่วยงม
แล้วก็เอากระดูกมนุษย์ขึ้นมาได้ทั้งสองวันเนี่ยวันแรกยี่สิบแปดชิ้นวันที่สอง สองร้อยแปดสิบแปดชิ้น
เจ้าหน้าที่เองตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ ว่ากระดูกที่เจอบางส่วนมันเล็กมากคุณภาคภูมิ
คือขนาดเล็กแล้วกู้ภัยเขาบอกว่าเขามีประสบการณ์เวลาเห็นโครงกระดูกอะไรแบบนี้
พอจะประเมินได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายว่าเป็นอายุน้อยหรืออายุเยอะเนี่ยนะ
กู้ภัยบอกว่าโครงกระดูกบางชิ้นส่วน น่าจะเป็นของวัยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบ ครับ
เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างเล็ก แต่ก็ต้องรอผลการชนะสูตรที่ชัดเจน
จากทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งนะคะครับว่าที่บอกว่าเออกระดูกมันเล็กน่าจะเป็นของวัยรุ่นเนี่ย
จะใช่กระดูกของเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่หายตัวไปจากบ้าน
และทางบ้านไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สอนอตลิ่งชันหรือเปล่า
แต่ชิ้นส่วนมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม คือไม่รู้ว่าแตกหักหรือมันเล็ก ครับ
เพราะว่าเป็นของคนอายุน้อยหรือเป็นของผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้องรอก่อนนะคะถ้ามีความคืบหน้าตำรวจบอกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่ามีญาติพี่น้องของท่านลูกหลานท่านหายไป

มีหญิงสาวไซลายที่ชื่อออยใช่ไหม
มีคนงานที่เป็นสามีภรรยาก็หายไปอีก

หรือว่าถ้าไม่ได้หายไปแล้วดูข่าวว่าเออยังอยู่

ก็ลองบอกมานะฮะ นะคะ